บอกไปตอนนี้จังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ย
สถานการณ์ค่อนข้างหนักหน่วงเหมือนกันใช่ค่ะน้ำไหลบ่ามาตั้งแต่เมื่อคืนนี้
แล้วก็มีประชาชนเสียชีวิตจากน้ำท่วมครั้งนี้ไปแล้วนะคะ
ตอนนี้เนี่ยยอดผู้เสียชีวิตอยู่ทั้งหมด
ศพด้วยกันค่ะ วันนี้สภาพอากาศที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็มีฝนตกลงมาสลับกับแดดออก โดยในตัวเมืองนครศรีธรรมราชเนี่ย
น้ำท่วมไปทุกตรอกซอกซอยค่ะ ถนนราชดำเนินหน้าโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช
น้ำเนี่ยท่วมสูงรถทุกชนิดไม่สามารถผ่านได้เลยนะคะ
ก็ต้องใช้ทางเข้าออกด้านหลังโรงพยาบาลแทน ส่วนถนนราชดำเนินหน้าศาลากลางจังหวัด
ตอนนี้ระดับน้ำเริ่มลดลงแล้วแต่ก็ยังท่วมอยู่เล็กน้อย
รถเนี่ยสามารถสัญจรไปมาด้วยความระมัดระวังได้ค่ะส่วนถนนศรีธรรมราชแล้วก็ถนนศรีธรรมโศกก็ยังคงท่วมสูงอยู่
แต่ก็มีแนวโน้มลดลงเรื่อยๆคาดว่าวันนี้เนี่ยถ้าฝนไม่ตกลงมาซ้ำเนี่ยระดับน้ำในเขตเทศบาล
ก็จะค่อยค่อยลดลงตามปกตินะคะอันนี้เป็นภาพมุมสูงที่ผู้สื่อข่าว

เยอะมากนะคะท่วมสูงหนักจริง
ส่วนที่ศูนย์อพยพตามโรงเรียนต่างๆในเขตเทศบาล
นครนครศรีธรรมราชตอนนี้ก็มีผู้อพยพเนี่ย
หนีน้ำท่วมไปอยู่เต็มทุกโรงเรียนเทศบาลทั้งเก้าแห่งแล้วนะคะ
ช่วงเช้าที่ผ่านมานายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย

แล้วก็ไปมอบของช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่โรงเรียนเทศบาลวัดเสมาเมือง
แล้วก็ผู้ประสบภัยในพื้นที่อื่นๆด้วย
ทีนี้มาติดตามยอดผู้เสียชีวิตจากน้ำท่วมที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ

รายล่าสุดเป็นผู้สูงอายุค่ะเป็นหญิงวัยแปดสิบสามปี

ตอนที่น้ำเนี่ยท่วมสูงอยู่
บ้านเนี่ยอยู่ในซอยทักษิณสามนะคะในเขตเทศบาลนครศรีธรรมราช
สรุปว่าตอนนี้เนี่ยในจังหวัดนครศรีธรรมราชมีผู้เสียชีวิตละแปดศพด้วยกันนะคะ
ส่วนทางด้านของความช่วยเหลือที่ลงไป
ทหารกองทัพภาคสี่มีการใช้เฮลิคอปเตอร์บินสำรวจน้ำท่วม
ในพื้นที่อำเภอชวางที่อำเภอพิปูนด้วย

น้ำยังท่วมสูงเป็นบริเวณกว้าง
พื้นที่การเกษตรจมน้ำทั้งหมดนะคะ
เส้นทางหน้าสนามบินนครศรีธรรมราช
ตั้งแต่สามแยกบางปูไปจนถึงสี่แยกน้ำแคบ
ตอนนี้ระดับน้ำยังท่วมสูงทุก
รถทุกชนิดยังไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้
แต่ว่าเครื่องบินเนี่ยยังคงขึ้นลงได้ตามปกติ
โดยจะมีทหารจากกองพันที่สี่เนี่ย
ไปรับไปส่งผู้โดยสาร เข้าออกสนามบิน

นี่ก็เป็นเจ้าหน้าที่ทหารที่ลงไปช่วยดู
ไปช่วยขนผู้โดยสารโยกย้ายกันไป

ถนนสายนครศรีธรรมราชสุราธานีนะคะ
บริเวณสามแยกคลองเตยและสามแยกเตาหม้อ
จุดนี้อยู่ที่อำเภอท่าสารา
เช้านี้น้ำไหลท่วมถนนค่ะ
รถเล็กไม่สามารถสัญจรไปมาได้
เจ้าหน้าที่ก็ต้องมาอำนวยความสะดวก

ไปช่วยเหลืออพยพราษฎรหนีน้ำท่วมในอำเภอสิชล อำเภอเมือง อำเภอท่าศาลา
ทหารมณฑนทหารบกที่ สี่สิบเอ็ด ค่ะ
ยังเข้าช่วยเหลืออพยพฝูงม้าหลายตัว
ไม่ใช่เฉพาะคนเท่านั้นนะคะที่เดือดร้อนเนี่ยค่ะม้า
ม้ากลุ่มนี้อยู่ในคอกม้าบริเวณสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์แปดสิบ

และเช้านี้ในพื้นที่ตำบลท้องเนียนอำเภอขนอม
มีต้นไม้ค่ะล้มทับสาราของหมู่บ้านหมู่ที่สอง
บ้านแขวงเผาเสาไฟฟ้าก็ล้มด้วย
พาดถนนหมู่ที่สามบ้านห้องตะโนด
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ไปดำเนินการแก้ไขให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
เอาละค่ะทีนี้พอเกิดน้ำท่วมหนักในยามลำบาก
พระท่านเนี่ยก็ออกมาช่วยเหลือชาวบ้านเหมือนกันเหมือนภาพที่จะพาไปดูต่อไปนี้
ตามนี้เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะพระมหาบวรปวรธรรมโมค่ะ
เจ้าอาวาสวัดบุญนาล้อมพร้อมกับพระลูกวัดสองรูปพายเรือไปบนถนนแบบนี้นะคะ
พายเรือออกรับสิ่งของบริจาคจากประชาชนอยู่บนถนนสายพัฒนาการคูขวาง
ซึ่งน้ำท่วมสูงขนาดนี้แหละค่ะ และสิ่งของที่ท่านได้รับบริจาค
ก็จะนำไปช่วยเหลือผู้ได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมครั้งนี้
โดยที่วัดก็มีการตั้งโรงทานช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบด้วยนะคะ
นี่เป็นภาพอยู่บนถนนน้ำรถกับเรือเนี่ยมาเจอกันเลยนะคะ
กลางถนนเลยทีเดียวค่ะส่วนที่อำเภอทุ่งใหญ่นะคะ
หนุ่มรถไถใจอาสา เดี๋ยวค่อยดูนะ
เขาจะนำรถไถนาออกมาช่วย รับส่งคนป่วยค่ะ
แล้วก็รับคนหนีน้ำเนี่ยในการอพยพประชาชนในตลาดทุ่งใหญ่นะคะ
เมื่อกลางดึกที่ผ่านมา นี่ไงนี่ไงรถเขาล้อสูงไงคะ
รถไถเนอะ และน้ำหนักก็มากสามารถฝ่าน้ำได้
แต่ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ระวังอันต่ รายด้วยนะคะ ใช
ก็เป็นถือว่ามีน้ำจิตน้ำใจนะคะในการไปช่วยเหลือคนที่กำลังเดือดร้อน
นายอดีศรอุบลการหนึ่งในจิตอาสา
เขานำรถไถออกมาอพยพประชาชนมาชักลากจูงเรือท้องแบน
รับส่งคนป่วยไปโรงพยาบาลนะคะ คือนอกจากคนที่ต้องได้รับการช่วยเหลือแล้ว
ก็ยังมีสัตว์เลี้ยงที่เดือดร้อนจากการถูกน้ำท่วมด้วย
ทุกอย่างต้องการหนีน้ำจากบ้านไปอยู่ในที่ปลอดภัยนะคะ
วันนี้นายอดีศรบอกว่าจะมาช่วยชาวบ้านอีกทีเนี่ย
เพื่อทำความดีแล้วก็ช่วยผู้ประสบภัยที่น้ำท่วมใหญ่
คือคนในพื้นที่บอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าไม่เคยเจอท่วมหนักขนาดนี้มาก่อน

จากภาพเมื่อสักครู่นี้นะคะผู้หญิงที่เขามาขอความช่วยเหลือจากรถแทรคเตอร์เนี่ย
ใต้คางแล้วค่ะน้ำอะสูงมาก คุณลอยอกขึ้นไปใต้คางแล้วนะคะ
ทีนี้มาสรุปกันหน่อยนะคะตัวเลขจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยค่ะ
รายงานสถานการณ์สาธารณภัยเมื่อเวลา หกนาฬิกาประจำวันที่ สาม ธันวาคม
เกิดสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากดินสไลด์และวาตภัย
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มาจนถึงปัจจุบัน ทีนี้พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ
สถานการณ์น้ำท่วมฉับพลันและก็น้ำป่าไหลหลากเนี่ยนะคะมีอยู่เก้าจังหวัด
คือสุราธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงตรังสตูลสงขลา
เจ็ดสิบ อำเภอ สามร้อยห้าสิบแปด ตำบล สองพันสามร้อยสิบแปด หมู่บ้าน
ตอนนี้ประชาชนได้รับผลกระทบทั้งหมด สองแสนหกหมื่น
หลังจากนี้ไปนะคะฝนที่ตกลงมาเพิ่มเติมก็ต้องระมัดระวัง ใช่ค่ะ